คุณผู้ชมครับแคมเปญน้ำร้อนปีนี้
อิชิตันกรุ๊ปประเดิมแจกรางวัลมูลค่า สิบ ล้านแรกนะครับ
โดยมอบคอนโดมิเนียมหรูริมแม่น้ำเจ้าพญาให้กับผู้โชคดี
รายแรกแล้วติดตามจากรายงานครับ
กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ อิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง รางวัลแห่งชีวิต
กับสุดยอดของรางวัลที่ทุกคนฝันอยากครอบครอง
สุดยอดทำเลกลางทองหล่อและริมแม่น้ำเจ้าพระยา
จำนวน ยี่สิบแปด คัน รวมมูลค่า แปดสิบสามล้านห้าแสนสองหมื่น บาท
ล่าสุดตันอิชิตันและนักแสดงสาวจุ๋ยวรัทยานินคูหา
ประเดิมมอบคอนโดตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครบครันพร้อมเข้าอยู่
ให้กับผู้โชคดีคนแรก คุณพรมพรนินดำ
ชีพแสดงลิเกจากจังหวัดชนบุรีค่ะ
รางวัลแห่งชีวิตก็น่าจะเปลี่ยนชีวิตของน้องได้
เพราะว่าน้องก็มีหนี้เยอะมากมายนะครับ
นอกจากเราทำธุรกิจเราได้กำไรขาดทุนแล้ว
เราก็มีส่วนทำให้ คนที่ลำบากนะครับ
ได้ได้ได้รางวัลไปหรือได้เงินไปเนี่ย
คือคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพญาเลยนะ

คือเหมือนได้ให้กับคนที่เขาแบบ
เหมือนจำเป็นที่จะต้องใช้จริง
หรือว่าเป็นรางวัลแห่งชีวิตของเขาอะไรก็ว่าไปอย่างนี้
คือเราก็รู้สึกยินดีกับเขาจริงค่ะ
ร่วมลุ้นรางวัลแห่งชีวิตได้ง่าย

เย็นและใบเล่ทุกขนาดทุกรสชาติ
ทางโทรศัพท์มือถือ ฟรีทุกเครือข่าย